ไม่เขาเป็นคนบ้านไงเธอเขาก็ตากคงตากแห้งดิฉันไม่ได้สนใจ

มันน้อยมากที่เราจะได้เห็นลักษณะของณเดชน์ก้มเงย
นะคะแล้วก็โอ้โหซิกแพคแน่นหนวดเข้าเฟิร์ม
พ่อบ้านแม่แก้วนิดนึงแล้วกันนะคะ

เมาส์ไปนะคะแต่ในส่วนหนึ่งนะคะแฟนคลับก็เข้ามาชื่นชมมากมาย
ด้วยความที่เป็นเด็กนะคะกระตันยู

พระเอกนะอยู่บ้านซักผ้านะ นะคะ
บอกว่าคือช่วงปีใหม่เนี่ยแม่บ้านไม่อยู่นะคะ

ไม่ใช่เป็นพระเอกดังแล้วมานอนแบบว่า

อันนี้พ่อบ้านซักผ้านะดิฉันชอบมากเลย

ทำไมต้องอิจฉาเขาก็เป็นพี่น้องกันพี่แจ๊ค
ไม่แล้วล่ะค่ะยายาว่าปีนี้น่าจะไม่นะคะ
อุ๊ยดิฉันหัวเราะออกนอกหน้าไปนิดนึง เมาอะไปดูอีก